สำหรับวันเด็กในวันนี้นะครับทางด้านการกีฬาแห่งประเทศไทย
ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ซึ่งก็มีเด็กและก็เยาวชนร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทนะครับได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานนะครับ สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นที่อินดอร์สเตเดียมนะครับก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับ
เช่นการแสดงดนตรีการประกวดการแข่งขันร้องเพลงการตอบปัญหาชิงรางวัล
และการแสดงโชว์ต่างๆบนเวทีของนักกีฬาทีมชาติไทยพร้อมกับร่วมถ่าย รูปกับนักกีฬาทีมชาตินักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์อย่างเช่น
ชาริวชะปุ๋ยจักรพันธ์พรสัยและชนะนันท์ป้อมบุภา

เพื่อให้เด็กนั้นได้ร่วมสนุกนะครับ
ซึ่งนางกรอบการได้เปิดเผยว่า
กิจกรรมในครั้งนี้จะช่วยปลูกฝังให้กับเด็ก
และเยาวชนผูกพันกับการเล่นกีฬา
เพื่อในอนาคตจะเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงครับ

แล้วก็ได้มีการพานักกีฬาทีมชาติด้วย
นักกีฬาทีมชาติฟุตบอลนะคะวอลเลย์บอล
เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปที่ธรรมเนียบด้วยเช่นกัน
ก็อยากจะปลูกฝังอันนี้ให้เด็กชอบเล่นกีฬา

ไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

รับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถพาน้องๆหนู
ไปเยี่ยมชมกิจกรรมนี้กันได้นะครับ

ในแต่ละจังหวัดอีกด้วยครับ